ล่าสุดพี่เต๋อ
ไปร่วมงานวันเกิดคุณแม่ด้วย อ๋อ ก็
จริงแล้วไม่ได้เป็นงานวันเกิดคุณแม่อะไรหรอกค่ะ
ก็คือเป็นการนัดทานข้าวกัน

แล้วก็บังเอิญว่าจริงก็เลยวันเกิดคุณแม่มาแล้วแหละ
มันแบบมันเหมือนมันอยู่ในช่วงวันเกิดคุณแม่อยู่

ไม่ใช่เลี้ยงวันเกิดคุณแม่หรอ ไม่ไม่

คือวันเกิดคุณแม่เค้กยังไม่ได้ซื้อเลย

เพราะแบบวันเกิดแม่แบบเพิ่งผ่านมานี่หว่า
ก็เลยเอาแบบข้าวเหนียวมะม่วงมาปักเทียนแค่นั้นเอง

ก็เลยจับตามองความสัมพันธ์พี่เต๋อไม่จบทีอะไรอย่างเงี้ย

มือนแบบว่า เหมือนแบบว่ามีพี่

เป็นแบบคนแบบตลกคอยคอย

อำบ้างไหมฮะ

คนเลยค่ะ จริงๆเราแอบคิดไว้ไหมคะว่าแบบ
พอไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องเป็น
ข่าวเป็นอะไรออกมาแน่นอน

กันเลยไหมเออ แบบ

เรื่อยๆมีคนเชียร์เรื่อยๆใช่ไหม ก็

แบบเชียร์อะไรอย่างเงี้ยอืม

อนกันนั่นแหละค่ะ
ไหนคะ ยังไม่จบใช่ไหม
เอาล่าสุดเหมือนแบบว่าน้ำชาเขาก็แบบว่าคุยงานหรืออะไรเงี้ยก็ยินดีด้วยประมาณนี้ อ๋อแต่

เป็นเพื่อนกันแหละค่ะ มีโอกาสได้เจอกันบ่อยไหมคะกับพี่พก ก็มี
เจอบ้างนะคะ

ไหมฮะนิวจริงๆแล้ว

หมายถึงว่าเขาอะไรนะ

กันอะ เออ แบบว่าท่าทีเปลี่ยน

เราอะไรอย่างเงี้ยจากเมื่อก่อนที่เป็นเพื่อน เอ่อ
คือเขาก็เป็นเขาก็เป็นผู้ชาย

Care ดีอยู่แล้วแหละ มีโอกาสเป็นไปได้ไหมมิวสำหรับตัว
ไม่รู้ว่าอันนี้มันก็ต้องก็ต้อง

ทุกอย่างต้องใช้เวลาไม่สามารถบอกได้
จะต้องเป็นยังไงบ้าง อืมก็

ได้ เข้าใจแบบเข้าใจไลฟ์สไตล์

หนูก็ไม่ได้ปิด
แสดงว่ายังมีโอกาสอยู่
ก็โมก็ไม่ได้

เราก็โสดใช่ไหมแต่เราไม่ได้ไปไม่ได้

ส่วนเรื่องนั้นก็

นะมันก็มันก็โอเคมัน
ไม่ได้แบบว่าต้องแบบปิด

เข้ากันหมด ใช่

ริงแล้วเปล่าแต่ว่า แต่เรา
ค่พูดในมุมของมิวว่าเออ
ก็เราเราโสดอะเออ

กันแบบเป็นเพื่อนไป
ก่อนนะคะอืมเหมือนแบบให้
เขาเรียกว่าอะไรให้เรารู้จักนิสัย

ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ข่าวกับพี่เขาบ้างไหมครับว่าแบบเราเป็น
มีคุยแค่แบบ

โซอะไรอย่างนี้

ว่าไฮโซเหมือนกันนะอืม

เลยอะตอนนั้นโมโดนแบบ

ก็แซวเล่นแบบตลกดี

เคสวยๆจ้าพี่จ๋า